มีผู้หญิงชาวสุรินทร์คนนึงเธอบอกว่าเธอถูกรังแก
โดยผู้ใหญ่บ้านที่มีศักดิ์เป็นอาของเธอเอง
บอกว่าวันนั้นเนี่ยอาชวนไปดื่มเบียร์
แล้วก็ดื่มกันจนเมาไม้แล้วเธอก็หลับไป
รู้สึกตัวอีกทีตื่นขึ้นมาทั้งตัวเหลือกางเกงในตัวเดียวค่ะ
แล้วก็ตามร่างกายเนี่ยนะมีร่องรอยถูกกัดจนแบบช้ำไปหมดเลยนะคะ
อันนี้คือภาพที่เธอโชว์ให้ดูบอกช้ำแบบนี้เลยอะ
แล้วก็อันนี้น่าจะโดนตีแล้วมั้งเนี่ย
แบบโอ้โหมันช้ำอะไรขนาดนั้นคะเนี่ย
แต่คดีไม่คืบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอคะ
อันนี้ไม่น่าเป็น ฟันคนแล้วนะคะเนี่ยมันลอยใหญ่ขนาดเนี้ย

ต้องลองดูนะไม่รู้ว่าเธอไปหาหมอหรือยังว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบห้าปีอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนและผู้สื่อข่าว
บอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านพยายามปลุกปล้ำขืนใจอย่างทารุณ
เธอเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านซาดิต

ว่าอย่างนั้นนะอันนี้คำพูดของเธอเองนะคะ
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอถูกขู่ฆ่าด้วยนะว่าไม่ให้ไปเปิดเผยเรื่องราวนี้กับใคร
ตอนนี้ใช้ชีวิตหวาดกลัวมากเพราะผู้ใหญ่บ้านคนนี้มีศักดิ์เป็นอาของเธอด้วย

เล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบสี่สิงหาคมค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านที่มีศักดิ์เป็นอาคนนี้ชวนเธอไปดื่มเบียร์ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งพี่สาวเธอไปด้วยนะไม่ได้ไปกันสองต่อสอง
แล้วทีนี้ก็ชวนกันไปดื่มต่อที่บ้านญาติของผู้ใหญ่บ้าน
สักพักพี่เขยเนี่ยมารับพี่สาวกลับไปก่อน
แต่เธอไม่ได้กลับไปกับพี่สาวก็ยังนั่งดื่มต่อกับผู้ใหญ่บ้านสองคน
ถามว่าตอนนั้นไม่ไม่กลัวเหรอเธอบอกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่า
หนึ่งศักดิ์ก็คือเป็นเครือญาติกันเป็นอาด้วยแล้วปกติก็ดื่มก็กินกันอย่างนี้ตลอด
มันไม่เคยมีปัญหาไง ดื่มไปได้สักพักหนึ่งเธอเมาค่ะ ค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเข้าไปนอนในบ้านก่อน
เมาไม่ไหวแล้วหยุดดื่มก่อนขอไปนอนพักค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีตีสองค่ะ
ที่รู้สึกตัวเพราะว่าตามร่างกายมันเจ็บเจ็บอะ

เสื้อเซอร์กางกงกางเกงหายหมดเลยนะคะเหลือกางเกงในตัวเดียว
แล้วมองไปข้างผู้ใหญ่บ้านที่มีศักดิ์เป็นอาคนนั้นน่ะ
นอนแก้ผ้าอยู่ข้างข้างเธออะ
เธอบอกเธอช็อกมากรีบใส่เสื้อผ้าแล้ววิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะ
พอกลับมาบ้านมาส่องกระจกสำรวจดูตัวเองอีกรอบนึงเนี่ย
ทั้งแขนทั้งคอทั้งแก้มแล้วก็หน้าอกรวมไปถึงหลัง
เขียวช้ำเป็นจ้ำไปทั้งตัวเลยค่ะ

พอพอโตมากอะอ้าวตัวเองมันถอดเสื้อหมดแล้วโดนถอดเสื้อมาแล้ว ตัวเปลือยเปล่าเลย
บอกว่ายังช็อกไม่หายอยู่อยู่มีข้อความส่งมาอีกคมครูบอกว่าอย่าไปแจ้งตำรวจนะ
ไม่งั้นจะเอาให้ตายเลยแล้วก็ขู่ด้วยบอกว่าถ่ายนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมอย่าแจ้งความเรานะ
จะเอาให้ตาย เออ อยู่ไหนเนี่ยโอ้โห มีโทรมาด้วยเนี่ย โทรไม่ได้รับแล้วพอโทรไม่ได้รับปุ๊บข้อความตามมาเลย
อันนี้เป็นภาษาถิ่นใช่ไหมคุณสุภาษา เออเนี่ย เออ ใช่ค่ะ อยู่ใสอยู่ไหน
เธอบอกว่าพอส่งมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ เธอตกใจแล้วก็กลัวมาก
แล้วเขาบอกด้วยว่าเขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยค่ะถ่ายคลิปข่มขู่ไว้ด้วย
เธอเลยไปปรึกษาพ่อพ่อก็พาไปแจ้งความที่สพสนม
เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ชายคนนี้ไปเกาะเหตุกับคนอื่นอีก
ตำรวจให้เธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แต่จาก สิบสี่ สิงหาคมจนวันนี้ ยี่สิบสาม สิงหาคม เก้า วันแล้ว
เธอบอกว่ามันดูเงียบนะมันดูไม่มีความคืบหน้าเลยทางด้านคดีความ
ผู้ใหญ่บ้านก็ยังคงใช้ชีวิตลอยนวลลอยหน้าลอยตาเดินไปเดินมาแถวบ้านเธออยู่เลยอะ
บางคนมองว่าเก้าวันเนี่ยมันมันมันไม่นานแต่ใจคนรอและใจคนกลัวด้วย
ใช่เพราะเธอถึงขั้นโดนขู่ฆ่าเธอก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
คุณผู้ชมดูสภาพมันทั้งตัวขนาดนี้เลยจริงอะค่ะ
แล้วเธอบอกผู้ใหญ่บ้านไปพูดให้เธอเสียหายด้วย

เพราะว่าเธอไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นมา

บอกไม่รู้จะทำยังไงเลยขอมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนแล้วกัน
เผื่อคดีความมันจะเร็วขึ้น ค่ะ

แล้วก็จะเชิญผู้เสียหายกับผู้ถูกกล่าวหา

ถ้าพบว่ามีการกระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ย

ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ตามกระบวนการกฎหมายอย่างแน่นอน

เขาไม่ใช่สามารถว่าพอมีคนมาแจ้งความปุ๊บ

หรือผู้ถูกกล่าวหามาเหมือนกับว่าเป็นผู้ต้องหาเลยเนี่ย

เขาก็มีเรื่องของระเบียบวิธีการปฏิบัติการอยู่
ก็อาจจะต้องมีวิธีการพูดคุยเจรจากับทางฝั่งของผู้เสียหายด้วยแหละ
ว่าทำยังไงให้เขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
หรือว่าปกติแล้วคือจะมีเจ้าหน้าที่ไปคุ้มครองความปลอดภัย